คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องที่เป็นกระแสดราม่าเลยนะฮะ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ว่าเด็กเนี่ย
ทั้งระดับอนุบาลไปถึงปฐมรวมแปดคน
อายุห้าขวบถึงสิบสองเองนะฮะ

แล้วก็ไปกินกล้วยของบ้านหลังนั้น
ปรากฏเจ้าของบ้านไม่พอใจฮะ
แล้วก็จับเด็กมาเค้นถามเลยว่า

รวมถึงไอ้ที่ผ่านมาปลาไข่น่งไข่เน่าปลาของเข้ามา

กลายเป็นว่าจะมีการเรียกเก็บตังค์สองหมื่นสี่อะไรมันจะแพงขนาดนั้น
กลายเป็นมีหมายเรียกมาเรียกเด็กให้ไปโรงพักด้วย
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปที่เจ้าของบ้านเนี่ย

ราม่าจริงเลยนะคุณผู้ชมฟังให้จบนะครับนี่เป็น

หนึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าของบ้านฮะคุณกุ้งครับนามสมมุติอายุสามสิบสาม

ป๊อปนะฮะเจ้าของบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านไทรอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เรียกเด็กๆอายุตั้งแต่
ห้าขวบถึงสิบสองขวบรวมแปดคนเลยนะคุณนะมาเค้นถามบอกว่าแอบเข้ามา

กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวีมาทำลายทรัพย์สินในบ้านมารื้อค้นมาเทข้าว
มาเทเกลือมาอะไรแบบนี้หรือเปล่าพร้อมกับถ่ายคลิปไปด้วย
แล้วฝั่งผู้ปกครองของเด็กก็ไม่พอใจคุณ
เพราะผู้ปกครองของเด็กบอกโอ้โหเค้นถามเด็กเหมือนกับเด็กไปฆ่าใครมางั้นแหละนะครับ
แล้วคือเธอบอกว่าคนอื่นไม่ต้องยุ่งเลยเธอจะคุยกับเด็กกลุ่มนี้
ใช่แล้วมีการบอกเอาไปเรียกผู้ใหญ่บ้านมาคุยสิเอาไปเรียกสิก็ท้ากันไปแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่มันถูกเผยแพร่ออกมาฮะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะเธอก็ถ่ายเรื่องความเสียหายที่เคยเกิดขึ้นกับบ้านของเธอ
บอกว่าโอ้โหก่อนหน้านั้นมีคนมาปลาไข่เน่าใส่บ้าน
มาลื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้านก็ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ย

กระทั่งจับได้ว่าเด็กเหล่านี้แหละเป็นเด็กที่มาขโมยกินกล้วย
มันก็เลยพานไปถึงเหตุการณ์เก่าว่าเด็กเหล่านี้เนี่ย
มาปลาไข่เน่าใส่บ้านของเธอบุกเข้ามาในบ้านของเธอหรือเปล่า
จนกลายเป็นประเด็นครับคนในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยทะเลาะกันเอง
คุณผู้ชมฮะทีนี้ก็ต้องฟังความจากด้านของแม่ของเด็ก
ผู้ปกครองของเด็กฮะแม่ของเด็กชายเออายุเจ็ดขวบเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับยอมรับว่าลูกของเธอเนี่ย
เป็นหนึ่งในเด็กที่เข้าไปกินกล้วยเขาจริง
เพราะห้องครัวของบ้านนางสาวกุ้งคือมันมีฝากั้น
แต่ยืนยันว่าเด็กไม่ได้ไปทำลายทรัพย์สินไม่ได้ไปเทข้าวเทเกลือ
ไปเอาเอกสารเขาทิ้งอะไรแบบนี้นะครับ
เด็กเคยเข้าบ้านนี้เป็นประจำเพราะกุ้งเจ้าของบ้านเนี่ย
แม่แต่ก่อนใจดีด้วย ก็เรียกให้เด็กๆไปซื้อไก่ป๊อป ค่ะ
ที่เหลือจากการขายก็เข้าไปในห้องครัวกันนะฮะ
แต่ทีนี้โอ้โหมาแปลกใจพอเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ทำไมทำไมไม่ยอมลดลาวาสอกกับเด็กเลยคุณ
แล้วแม่ก็บอกว่าเด็กอายุยังน้อยอยู่เลย
อนุบาลเลยด้วยซ้ำบางคนไม่รู้เรื่องเลย
และถูกประกาศว่าจะถูกดำเนินคดีทั้งหมดนะฮะ
สุดท้ายมันมีหมายเรียกด้วยคุณนะครับ
เพราะว่าผู้ปกครองก็เล่าให้ฟัง

ร่วมกันบุกลุกและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
โดยนางสาวกุ้งเป็นคนแจ้ง
มีหมายเรียกมาถึงบ้านเลยให้พาเด็กนะคุณ

ไปพบพนักงานสอบสวนสพประโคนชัย
โอ้โหสร้างความตกใจให้กับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะฮะ
แล้วก็พอไปโรงพักก็มีการพูดคุยกันเรื่องค่าเสียหาย
ถูกเรียกเงินรายละ สามพัน บาทนะฮะ
แต่ทีนี้มีการต่อรองกันเหลือรายละ สองพัน บาทนะครับ

จ่ายให้เด็กสี่คนรวมเป็นเงิน แปดพัน บาทนะครับ

ส่วนอีกสี่คนเขาไม่ยอมจ่ายคุณ
เพราะปฏิเสธว่าเด็กไม่ได้เข้าไปในบ้าน
คือไปอยู่หน้าบ้านจริงแต่ไม่ได้เข้าไปบ้าน

คุณผู้ชมฮะและทางฝั่งผู้ปกครองของเด็กนะฮะ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มีข้อมูลมาแบบนี้
บอกว่าตอนนี้อยู่กันไม่เป็นสุขแล้ว
นางสาวกุ้งเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในชุมชน
แต่นางสาวกุ้งก็ชอบขับรถเร็ว

จนเกิดเรื่องวุ่นวายกันทั้งหมู่บ้านนะครับ
และนางสาวกุ้งยังอ้างว่าเป็นเพื่อนกับตำรวจยศใหญ่ยศโตอีก
คำพูดบางคำในคลิปที่เค้นเด็กเหมือนเป็นการข่มขู่เด็ก

บอกโอ๊ยอันตรายกลัวจะชนเด็กกลัวจะชนคนในชุมชนนะฮะ
เคยเตือนไปแล้วก็ไม่หยุดขี่เร็วนะครับ
ส่วนเขาบอกว่าตอนที่เรียกเด็กไปสอบไปเค้น
แหมทำอย่างกับข่มขู่เด็กคุณ
ก็ไม่รู้ว่าที่เด็กยอมรับสาภาพว่าไปกินกล้วยเขา
เพราะถูกข่มขู่หรือเปล่าถูกบีบให้ยอมรับหรือเปล่านะครับ

ไปขอรายชื่อของเด็กอีกนะฮะ
ทีนี้ทางผู้ปกครองเขาก็ไม่ยอมนะฮะ
และอีกอย่างครูเขาก็ไม่ยอมให้รายชื่อของเด็กนะครับ

เพราะนางสาวกุ้งเขาบอกว่าเด็กมาบ้านเขาจริง
บ้านเธอจริงแล้วก็มาขโมยอะไรแบบนี้จริง

ทางด้านของภูมิกับการสพประโคนชัยนะฮะ
ก็ได้เข้ามาพบกับผู้ปกครองแล้วก็ชาวบ้านหมู่บ้านโคกสำโรง
มาสอบถามข้อเท็จจริงต่างในเชิงลึกนะฮะ
ถึงประเด็นที่ตอนนี้กลายเป็นดราม่าก็คือเด็ก
เด็กเหล่านี้ถูกหมายเรียกนะคุณนะ

ทางตำรวจก็ต้องมาสอบข้อเท็จจริงกันทั้งหมดนะฮะ
ตำรวจระบุว่าเบื้องต้นมีสาเหตุจากเรื่องอื่นนะ
นอกจากเรื่องของการไปแอบกินกล้วย
แอบกินกล้วยมันน่าจะจบไปเพราะเด็กบางคนยอมรับนะฮะ
มันน่าจะมีสาเหตุอื่นอีกที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน
ระหว่างทางฝั่งของนางสาวกุ้งกับคนในหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งการที่นางสาวกุ้งเจ้าของบ้านแจ้งความเอาผิด
เด็กไปรื้อค้นเอกสารทำข้าวของในบ้านเสียหาย

ตำรวจรับปากจะเข้ามาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองนะฮะเชื่อว่าหากรู้ต้น
ต่อปัญหาที่แท้จริงแล้ว น่าจะไกล่เกลี่ยให้ยุติลงได้ คุณมันต้องอยู่กันได้ในชุมชนนะ ส่วนกรณีหมายเรียกนะที่ชาวเน็ตเขาโอ้โหดราม่ามากว่าเด็กตัวแค่นี้ถูกหมายเรียกแล้วเหรอ ค่ะ เออใช่
กรณีหมายเรียกเนี่ย ตำรวจชี้แจงแบบนี้
หมายเรียกเพื่อเป็นการเชิญผู้ปกครอง
ให้พาเด็กมาไก่เกลี่ยตามขั้นตอนปกติ
เพราะคู่กรณีทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันเองที่บ้านแล้ว
แต่ไม่ลงตัวเกิดการทะเลาะกันที่บ้าน

ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการของตำรวจ
ก็คือเรียกมาไกล่เกลี่ยแหละเรื่องจะได้ไม่บานปลาย
ใช่ฮะกรณีที่มีการแจ้งความร้องทุกข์มา
มันก็ต้องทำตามขั้นตอนแบบนี้นะครับ

จะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยอยู่แล้ว

และทีนี้คุณขั้นต่อไปจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมพูดคุยและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน
เพื่อให้ชาวบ้านทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่าง
สงบสุขและมีความสุขนะคุณนะ

คนใช่ไหมที่บอกตอนแรกโดนคนละ สามพัน แปด สาม ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่

พอมาลดให้เหลือสองพันเอาจ่ายไปแล้วแค่สี่คนอีก

เรื่องนี้พอลงโซเชียลนะก็ความคิดเห็นแตกเป็นสองฝ่ายเหมือนกัน
บางคนก็เข้าใจเจ้าของบ้าน